เราเริ่มต้นข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้ด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นแถวแถวแยกราชประสงค์ก่อน
วันนี้ผู้คนแตกตื่นกันหมด นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งไปจอดรถกลางสี่แยก ลงมาเนี่ยเอางูมาปล่อย
แล้วพยายามจะทำร้ายตัวเอง แล้วงูหลายตัวนะคะ ใช่ งูเห่าด้วย
โอ้โหคนนี้เดินหนีกันหมดนะฮะ แล้วคือเหมือนกับถือไปแบบเดินพุ่งไปหาคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ ประมาณหกโมงครึ่ง คนก็แตกตื่นนะเนี่ยเนี่ย ดูงูสิคะนี่
เห็นไหม คือเขาก็ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเขา
เขาต้องการอะไร นะฮะแต่คนแตกตื่นแน่นอนทั้งรถที่ผ่านไปมาเนี่ยฮะ ค่ะ
เตอร์ไซค์กลัวเลย เห็นงูเข้าไปบิดหนีเลยฮะ โอ้แล้วถือไปอย่างนี้เลยนะ
คนแถวนั้นก็วิ่งหนีไอ้งูเห่าอะ เนี่ย ไม่รู้เป็นหรือตายหรืออะไรยังไงอะ
ค่ะ ในมือมีมีดด้วย แต่มันงูอะใช่ไหม ใช่ นี่ฮะหกโมงครึ่งครับ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเย็นวันนี้ครับบริเวณแยกราชประสงค์ในกรุงเทพ
ผู้ชายคนนี้ ขับรถเบนซ์สีดำป้ายแดงมาจอดกลางถนนราชดำริหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
มาถึงก็เทงูลงบนถนนหลายตัวนะไม่ที่เขาถือในตัวเดียว ค่ะ
แต่เขาเทหลายตัวนะครับไม่รู้เลื้อยหนีไปไหนบ้างใช้มีดทำร้ายตัวเองด้วย
คนที่เห็นก็แตกตื่นกันหมดนะครับเพราะว่าแถวนั้นคนเยอะ
ผู้ชายคนนี้ มือเนี่ยถือมีดแล้วก็จับงูโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับ
เดินข้ามถนนจะเข้าไปหาคนที่อยู่แถวนั้นด้วยคนก็แตกตื่นวิ่งหนีกันหมด
สามารถที่จะเข้ามาระงับเหตุแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้
แล้วก็พาไปที่สอนอลุมพินีนะครับเพราะว่าเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับ
นี่นะฮะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีคนถ่ายคลิป
เอาไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์คนก็แชร์กันไปเยอะแยะไปหมด
แน่นอนว่าสิ่งที่อยากรู้ก็คือเขาเป็นใคร แล้วเขาทำแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยพบว่าอย่างวันนี้ที่กรุงเทพใช่ไหม มีข้อมูลว่า
ความจริงแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยเขาไปอยู่ที่ชัยนาฏ ไปอยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่ง
ตามรายงานบอกว่าไปซื้อของของคนในตลาดซื้อแบบจ่ายเงินนะ ค่ะ
ให้เงินขอทานสามร้อยบาทแต่ซื้อแตงโมแล้วเอาแตงโมมาละเลงตัว
มาทาตัวมาทุบมาอะไรอย่างเงี้ย คนเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์จำนวนมากนะคะพอเห็นคลิปนี้
เห็นภาพนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเมื่อสองวันก่อนนะคะ
แล้วก็ในห้างมาบุญครองมาด้วย

อันนี้คือเมื่อสองวันก่อน เมื่อสองวันก่อนค่ะ
แสดงว่าเมื่อวานไปที่ชัยนาธเหรอ
ตำรวจบอกว่าคนไทยนะค่ะมีรายงานข่าวว่าเป็นผู้ชายแข็กหรือเปล่า
ต่างชาติหรือเปล่า อายุประมาณห้าสิบสี่เป็นคนกรุงเทพค่ะ
ตกลงสอนอลุมพินีนะครับที่ให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวของไทยรัฐออนไลน์นะครับ
เป็นคนกรุงเทพอายุห้าสิบสี่สาเหตุเนี่ยก็เนื่องจากว่าอาการทางสติไม่ดี
อาจจะมีอาการคลุ้มคลั่งไม่สบายอะไรอย่างนี้นะครับ
เมื่อช่วงเย็นมีผู้เสียหายไปให้
อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับ สำหรับผู้ชายคนนี้นะฮะเขาก็รู้แล้วล่ะ
ว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับก็เดี๋ยวรอดูทางตำรวจที่เขาจะตรวจสอบกันต่อไป
นะคะโอ้โหก็แตกตื่นเลยช่วงเย็นหกโมงครึ่งรถกำลังเยอะๆคนเยอะอะ
นี่ตำรวจมาจับงูใช่ไหมต้องไปช่วยจับงู